เพราะว่ามีผู้หญิงคนนึงเนี่ยเธอไปเที่ยวบ้านเพื่อน
แล้วปรากฏว่าไปถ่ายคลิปเนี่ยเจอเจอเด็กค่ะ
เด็กคนนี้เขาเป็นใครเขาใส่ชุดอะไรมา

เพราะเธอบอกว่าตอนที่มาอยู่บ้านหลังนี้ครั้งแรกนะ
ฝันค่ะฝันถึงเด็กใส่ชุดกี่เผาสีแดงมาเล่นด้วย

ทีนี้เธอรู้สึกติดใจแล้วอะไรกันเนี่ย

จะมาดูแลบ้านให้ไม่ต้องห่วง
นี่ไงนี่ไงก็เลยเป็นที่ฮือฮา
พอคลิปนี้ถูกแชร์ไปในโซเชียล
ชาวเน็ตมาคอมเมนต์เยอะแยะมากมาย

บางคนก็บอกว่าดีแล้วมีคนเฝ้าบ้านให้

แต่มันก็เหมือนมีอะไรแดงอยู่จริง
บางคนก็เห็นเลยนะทั้งข้างบนข้างล่างคือแบบ

อันนั้นมันเหลืองกับส้มค่ะน้องใบตอง

อะไรมันแบบพลางตาหรือเปล่า

เป็นเด็กผีแล้วเป็นเด็กผีแดงอะ

เขาพูดถึงเด็กที่แบบเป็นวิญญาณมาเฝ้าบ้าน

เดี๋ยวที่เรื่องผีนะ เออเอา

ครับเป็นเรื่องความเชื่อนะ